ประมาณเก้าคือตอนนี้ชัวร์ๆเนี่ยค่อนข้างห้าพรรคละ ห้า
พรรคหมายความว่าคือห้าพรรคแล้วก็บวก
บวกที่ค่อนข้างชัวร์ว่า ไปไหนไปด้วยกันก็ประมาณเก้า
พรรค ประชาภิวัฒน์
พรรคประชาภิวัฒน์แกลาออกแล้วนี่แกลาออกแล้ว ลาออกจากสสแล้ว
ลาออกไปแล้วลาออกเมื่อสองวันที่แล้ว

แล้วก็ให้คนลำดับถัดไปเลื่อนขึ้นมา ใช่ครับพี่มันแก้ว
จะเอาขึ้นมา ครับ ครับแล้ว

ก็คือเมื่อวานก็เมื่อวานตอนแรกก็มีสามถูกไหม

พอเช้าปุ๊บก็เป็นไปในแนวทางเดียวกันนะฮะ
ว่า มีโอกาสที่จะทบทวนในการเข้าร่วมรัฐบาล

เราไม่ได้ขัดแย้งกันเราคุยกันตลอดเวลานะฮะท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องท่านต้องระมัดระวังคำพูดนะฮะระมัดระวังคำพูดอีกอย่างท่านเป็นทหาร
แสดงว่าเสียงส่วนมากแล้วก็คือตกลงที่จะแยกตัวจริงๆ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะเขาเรียกว่าเหมือนกับฝ่ายค้านในรัฐบาลหรือเรียกว่าฝ่ายค้านอิสระ อิสระ เพราะว่าในเมื่อ
พวกเราเองก็ ต้องอย่าลืมนะถ้าเราย้อน

แล้วก็ท่านสนธิรัตน์แล้วก็ท่านอุตมะเนี่ย
ก็มาเชิญเราแบบมีเกียรติ
ตอนที่เข้าไป เป็นกลุ่มแรก
ที่ทำให้คะแนนเสียงของพรรครัฐบาลเกิน
สิบหก ถูกไหมฮะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดสวิตช์ประเทศไทยละ

เราเป็นเพื่อนกันนะฮะเพื่อนกันที่จะร่วมกันในการทำรัฐนาวา
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้เดินหน้าประเทศไทยต่อไป
แต่ณปัจจุบันเนี่ยพอแต่งตั้งครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
พวกเราก็ได้รับการตอบสนองค่อนข้างน้อย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายก็ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจน
แล้วก็โดยตามกฎหมายอยู่แล้ว
พวกเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
เราเป็นเราเป็นเรามีตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้อยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นนโยบายเราพักเข้าไปก็จริง
อยู่ในฝ่ายบริหาร ที่จะขับเคลื่อนนโยบายของแต่ละพรรคได้

แล้วก็การที่จะอภิปรายใดๆก็ตาม ณ ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างลำบากนะ
เพราะว่าเราติดสถานะความเป็นฝ่ายรัฐบาล
เวลาเราจะยื่นปรึกษาหารือ เราก็จะต้องขอวิป
เราจะยื่นกระทู้สดก็ต้องขอดูข้อมูลก่อน

แต่ถ้าเป็น เป็นฝ่ายค้านอิสระสมมตินะเป็นฝ่ายค้านอิสระ
เรื่องพวกนี้ก็จะไม่เกิดการท้วงติงถูกไหม
ความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนก็จะไม่ต้องถูกสกรีน
มีอะไรก็พูดตรงๆได้โดยที่ภายในก็ไม่ต้อง
บิดเขาเรียกว่าหมางหมางใจกันถูกไหม
แล้วก็ณปัจจุบันเราเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยแล้วถูกไหม
มสี่สิบสี่ไม่มีแล้วคสชไม่มีแล้ว
เราถือว่าเราเปิดสวิตช์ ประเทศไทย
ให้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นรัฐนาวาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะเดินไปได้อีกหนึ่งเดือน อีกสี่เดือน อีกหกเดือนหรือสี่ปีเนี่ย
ก็อยู่ที่ ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
จะแก้ไขปัญหาทางการเมืองนี้ ได้ด้วยความ ความสามารถ นะฮะเชิงการบริหารทางการเมือง
ก็ ผมคิดว่าผมไม่แน่ใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีเกี่ยวข้องหรือเปล่านะ
ก็ตอนมาเชิญเชิญอย่างมีเกียรตินะฮะ
แต่พอตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ให้เกียรติหัวหน้าพรรค
เขาเรียกว่าไม่ให้เกียรติเอ่อเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องการต่อรองผลประโยชน์
เขาเรียกว่าการต่อรองทางการทำงานให้กับ บ้านเมืองมากกว่า
ให้กับพี่น้องประชาชน เพราะว่าจาก สองสาม เดือนที่ผ่านมา
ก็ได้เห็น ว่าผมเนี่ยได้แสดงบทบาทในการเป็นผู้แทนราษฎรอย่างเต็มตัวแล้วถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นอะไรไม่ถูกต้องเราก็ต้องทวงทักท้วงท้วงติงถูกป่ะ
แต่ถ้าบอกว่าพอเราท้วงติงไปบอกว่าเราเป็นฝ่ายรัฐบาลนะอ้าว
เราท้วงติงไม่ได้แล้วเราเราจะทำยังไงอะเราจะยังไงถูกป่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือพวกผมเนี่ยไม่ใช่พนักงานบริษัทนะ
แล้วพวกผมก็ไม่ได้ใช่ลูกน้องของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
แล้วก็ลูกน้องของอุตมะหรือสนธิรัตน์นะ
คือกำลังจะบอกว่าเราไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้งั้นเหรอ
ถูกปะแต่ถ้าเราอยู่ฝ่ายค้านอิสระเนี่ย

เต็มปากเต็มคำ การทำหน้าที่ฝ่ายค้านอิสระของเราจะเริ่มต้นเมื่อไหร่คะ

แต่ก็สร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายรัฐบาล
คือวันนี้จะเป็นจุดแตกหัก แสดงแสดงว่าประกาศ
แสดงว่าที่เพิ่งประกาศเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยแยกทางกันเดินมาตั้งนาน แล้วเหรอ คื อเขาเรียกว่าอะไรอะ
คือยังเราไม่ได้พูดให้กับพี่น้องสื่อมวลชนฟังไง
แต่เราแสดงโดยการ เขาเรียกว่าอะไรอะขนาดอภิปรายนโยบายรัฐบาล
เรายังได้แค่คนละสองนาที

หลายอย่างด้วยกันที่เรารู้สึกว่าอึดอัด
คือณปัจจุบันเนี่ยคือทางพฤตินัยเราทำมาแล้วประมาณสองเดือนนะ

ถ้ารัฐบาลชี้แจงไม่ได้ ก็ต้องสวน

ประชาชนเห็นด้วยเราจะไปสวนก็คงใช่เหตุถูกป่ะ
การอภิปรายผมไม่แน่ใจว่าฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เกี่ยวกับเรื่องกรณีถวายสัตว์หรือเปล่านะฮะ

ก็ไม่คิดว่าการทำงานพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
มันจะไม่มีเสรีภาพขนาดนี้ ไม่มีเสรีภาพ พวกเราเป็นหัวหน้า พรรคนะ พวก เราไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนแบบปกตินะอะไรที่จะทำให้กลับไปร่วมกันได้อะไร อะไรที่จะทำให้กลับไปร่วมกันได้มีเงื่อนไขอะไรไหม เงื่อนไขเหรอ ตอนนี้ยังไม่มีเงื่อนไข ยังไม่มีเงื่อนไข เพื่อนเพื่อนสมาชิก กรณีนายกรัฐมนตรีทำผิดถวายสัตย์นะคะถ้านายกตัดสินใจไม่ลาออกคุณมงคลกิจคุณมงคลกิจจะเป็น ส่วนหนึ่งในการล่ารายชื่อ ถ้าผม เป็นนายก รัฐมนตรีนะ
ผมลาออกทันที ถ้าเป็นผมนะ แต่ถ้าเกิดท่านตัดสินใจคือไม่ลาออก คุณจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมลงชื่อหรือว่าในการเสนอยติหรือในการเสนอกระทู้อะไร ฝ่ายฝ่าย
ร่วมลงชื่อหรือว่าจะด้วยในการ
รับแป๊บหนึ่งอ่ารับแป๊บหนึ่งรับแป๊บหนึ่งก็คุยกัน

เพื่อนๆก็ไม่พอใจอะไรกันหลายอย่างด้วยกัน

ท่านธรรมนัสเองก็เป็นเพื่อนที่ดีของเรานะ

กับคุณมงคลกิจนี่มีมากน้อยแค่ไหนฮะ

ใช่ครับเกินกึ่งหนึ่ง ตรงเลย confirm ได้เลยไหมคะว่าเป็น ห้าคนหกคนอะไรอย่างนี้
ชัวร์นี่ห้าแล้ว อ่าแต่
เขาไม่เรียกว่าเขาเรียกเป็นฝ่ายค้านอิสระอ่าฝ่ายค้านอิสระ
คนที่ว่ามีพรรคไหนบ้างคะ ก็ก็มีนำก็พรรคไทยศรีวิไลย์พรรค

พี่พิเชษมั้งเมื่อวานเพิ่งคุยกัน

อ่าพรรคครูไทย ไอ้การตัดสินใจครั้งเนี้ยค่ะมันมีเกี่ยวกับการจัดสรรตำแหน่งที่ปรึกษาเลขาประธานกรรม
ผมจะบอกว่าทางพรรคเล็กทั้งหมดสิบพรรคเนี่ยถอยมามากแล้ว
ถอยมาเพื่อให้บ้านเมืองไปได้ แต่ตอนนี้บ้านเมืองไปได้แล้ว
ถูกปะไปได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการทางการเมืองเน
ก็ต้องใช้ความปรณีประนอมใช้ความรู้ความสามารถนิดนึงนะฮะ
แล้วก็หลายๆอย่างที่รัฐมนตรีแต่ละท่านเสนอไอเดียมา
จะขับเคลื่อนนโยบายแต่ต่างๆเนี่ยใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ พร้อมเจรจาเงื่อนไขเพิ่มเติมไหมฮะ
ง้อยังไงอะมันจะง้อยังไงมันมีอะไรอะที่มันจะมาง้อกันได้
เขามีตำแหน่งในทางบริหารซึ่งสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
หรือว่าทำงานให้ประชาชนได้มากขึ้น เราจะคุยกันได้ไหมครับ?
มันต้องเกิดความยุติธรรมสำหรับทั้งหมดสิบพรรคนะ
คุยกับผมคนเดียวคงไม่ได้ จะมาเคลียร์กับมงคลกิจคนเดียวคงไม่ได้
เพราะพวกเรามาด้วยกัน ก็ต้องไปด้วยกัน

อันนี้คุณมงคลกิจยืนยันใช่ไหมคะว่าเป็นมติของห้าพรรคที่ให้คุณมงคลกิจ
ถูกต้องครับเมื่อกี้คุยกันมากว่าจะลงมาได้ก็ต้องคุยกันก่อน
แล้วก็ทางผมเองก็มีคนมาคุยมีผู้ใหญ่มาคุยประสานนู่นนี่นั่นผมบอกว่าผมปฏิเสธหมด
การที่บอกว่าเป็นฝ่ายค้านอิสระเนี่ยมันหมายถึงว่า
คือฝ่ายค้านมีเรื่องที่ถูกต้องชอบธรรมรัฐบาลทำผิด
เราก็ต้องเห็นด้วย ถูกปะ
แต่ถ้าฝ่ายค้านค้านในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไปใส่ร้ายรัฐบาลผมก็ไม่เห็นด้วย นะครับ
ในแง่การประชุมวิปการอะไรอย่างเงี้ยฮะเราเราจะเข้าร่วมไปให้ความเห็นกับทางฝ่ายค้านหรืออะไรไหม
ก็ผู้ประสานงานในส่วนของ ในส่วนของสิบพรรคเดิมทีเป็นพี่สมเกียรติ
แต่พี่สมเกียรติลาออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วเมื่อสองวันที่แล้ว ก็คงเปลี่ยนเปลี่ยนคนนะฮะก็คงเปลี่ยนคน ก็คงเปลี่ยนคน
เอาเป็นว่า พรรคเล็กเนี่ยอาจจะเป็นพรรคเล็กนะ แต่พรรคพวกเราเนี่ย มาด้วยคะแนนบริสุทธิ์นะไม่ได้ซื้อเสียง นะไม่ได้ซื้อเสียง
แล้วก็เราก็ค่อนข้าง
ยอมอะไรหลายเรื่องด้วยกันเพื่อให้ประเทศมันไปได้
แต่เมื่อถึงเวลาเวลาหนึ่งที่รัฐบาลเกิดความไม่ชอบธรรมในหลาย ๆ เรื่องด้วยกัน
ยิ่งจะผลักดันในการจัดซื้อเครื่องบิน แสนห้าหมื่นหกพันล้านเนี่ย ยังจะดันอีกถูกปะ
อยากจะเก็บภาษีน้ำมันอีกดูดูแต่ละเรื่องดิ
ถ้าประชาชนรับได้เนี่ยผมก็โอเคแต่ผมเชื่อมั่นว่าประชาชนส่วนใหญ่รับไม่ได้
กับความคิดที่เขาเรียกว่าอะไรอะไร้ซึ่งมันสมอง
อ่า ยืนยันว่าจุดยืนของเรานี่ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแน่ใช่ไหม ก็ตอน
เต็มที่อยู่แล้วในทุกๆเรื่องถูกปะอะไรไม่ถูก
ขนาดเมื่อวานการแต่งตั้งข้าราชการเป็นปลัดกระทรวง
เรายังคัดค้านเลยผมก็ยื่นไปที่ปปชแล้ว ถูกปะ
ถ้าเอาข้าราชการที่มีมลทินมัวหมอง เสนอให้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาเนี่ย
ผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอาเวลาราชการไปตีกอล์ฟ แอบไม่รู้ลาราชการตอนไหนนะ
แต่ลาลาแล้วก็ยังนั่งนั่งรถในราชการได้
มันก็แปลกๆอยู่นะมันแปลกๆอยู่
ก็ถ้ามีการเสนอพรบงบประมาณเห็นว่าท่านชวนบอกว่าการปิดสมัยประชุมจะเปิด มาอีกรอบตอนตุลา
ทำให้พวกเราก็ไม่ได้พักผ่อนกันใช่ป่ะ
ก็ถ้าพรบงบประมาณไม่ผ่าน ก็ต้องลาออก

แต่ถ้าเป็นผมเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้
ถวายสัตย์ไม่ครบ ผมลาออกแล้ว

ร่วมรัฐบาลกัน มันต้องรักษาคำพูด

ต้องรักษาคำพูดแล้วก็อย่าพยายามทำให้เราแตกแยกกัน มันเป็นเรื่องอะไร ต้องรักษาคำพูด
คือการขับเคลื่อนนโยบายของแต่ละพรรค
โดยที่มีคนของพวกเราเข้าไปขับเคลื่อน
แบบครบทุกทุกพรรคนะไม่ใช่พรรคใดพรรคหนึ่ง

ข้อบังคับยังไม่ผ่านสภายังพูดไม่ได้

ลงลึกถึงขนาดที่พวกเรามีตัวแทนของพวกเราเนี่ยเข้าไปดำเนินการ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ผมถามว่าพวกผมเสียสละมากไปหรือเปล่า

ที่เราเสียสละไม่ได้เสียสละเพื่อพลเอกประยุทธ์นะ
เราเสียสละเพื่อต้องการให้จัดตั้งรัฐบาลได้
เพื่อให้มีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง

ไป แต่ณปัจจุบันคือ เออความสวยงามทางประชาธิปไตยแล้วที่เราทำอยู่ ห้าห้า ห้าเสียง โดยโดย โดยสรุปแล้วเนี่ย
พอพูดได้เลยไหมครับว่าคุณมงคลกิตติ์กับอีกห้าพรรคที่เหลือเนี่ยไม่ใช่พรรคร่วมรัฐบาลแล้ว เราจะพูดตอนนี้มันพฤติกรรมคือฝ่ายค้านอิสระแล้วเนี่ยพฤติกรรม เราพูดได้เลยใช่ไหมครับว่าไม่ไม่ใช่พรรคร่วมรัฐบาลแล้ว ก็พฤติกรรมมันใช่อะ

ถ้าเราพูดไปว่าเราเป็นเป็นพรรคร่วมรัฐบาล

คือผมว่ามนุษย์เราเนี่ยเราก็น่าจะดูที่พฤติกรรม

ในความต้องการที่เราอยากจะไปร่วมขับเคลื่อนในฝ่ายบริหารพอจะระบุได้ไหม

ผมมองว่าสมมุติถ้ารัฐบาลชุดนี้
ไม่สามารถผลักดัน นโยบายของพวกเราได้
ก็ผมก็คงต้องรอรัฐบาลชุดหน้า

ก็หมายความว่าคือรอรัฐบาลชุดหน้าไง

งบก่อนเลยไหมฮะ ก็ถ้าเป็นงบประมาณที่สร้างหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนก็พร้อมโหวต

คือรัฐบาลต้องมีหน้าที่หาเงินเข้าประเทศ
ไม่ใช่มีหน้าที่ใช้เงินของแผ่นดิน
แล้วก็ให้เป็นหนี้สาธารณะเพิ่มเติมไปเรื่อยแบบนี้

ในในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านอิสระ
คือที่ผ่านมามันเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน